ตอนที่ หก บุคคลสำคัญของโลก ยูเนสโก นายกำพลวัชรพล เป็นนักหนังสือพิมพ์ผู้
เอาประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติเป็นที่ตั้ง เป็นคนที่มีจิตใจกว้างขวาง โอบอ้อมอารี ช่วยเหลือสังคม เป็นเจ้าของหนังสือพิมพ์ที่เข้าใจและเห็นใจคนทำงานเป็นอย่างยิ่ง เป็นแบบอย่างของผู้นำด้วยการทำให้ปรากฏและตอบแทนสังคมด้วยการส่งเสริมการศึกษา ทั้งนักเรียน นักศึกษา ครูบาอาจารย์อย่างต่อเนื่องและยาวนาน
จากผลงานด้านต่างๆและคุณงามความดีของนายกำพลวัชรพล
องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ
จึงได้มีมติให้ประกาศยกย่องให้นายกำพลวัชรพล
อดีตผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เป็นบุคคลสำคัญของโลกด้านการศึกษาและสื่อสารมวลชน
ตามข้อเสนอของประเทศไทย โดยมีเกาหลีใต้ เวียดนาม และมาเลเซียให้การสนับสนุน
กำหนดเฉลิมฉลองระหว่างปีพ.ศ.
ในโอกาส หนึ่งร้อย ปีชาตการของนายกำพลวัชรพล
และนี่ก็คือประวัติโดยสังเขปของบุคคลสำคัญของโลก
ที่ชื่อว่า นายกำพลวัชรพล ผู้อุทิศตนด้วยวิริยะแห่งความเพียร